สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
สภาพอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและช่วงนี้อากาศชื้นนะคะ
เป็นหวัดได้ง่ายนะป่วยได้ง่ายนะ
เพราะฉะนั้นเลือกเลยค่ะออกกำลังกายแบบที่คุณชอบ
ของดาวนี่ก็คือชอบโยคะนะคะเพราะว่ามันยืดหยุ่นดีแล้วก็ เชฟบะบะแบบนี้โอ๊ย
เอามาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะแหมฝนเนี่ยยังไงไม่ลดลาวาศอกเลยนะ
ลาวาสอกสิช่วงนี้ลดลงนะคะแต่ระวังนะเสาร์อาทิตย์กลับมาค่ะ
ว่าช่วงนี้จะเป็นกำลังปานกลางนะคะแต่เขาก็ยังทำให้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
เกิดฝนได้อยู่เลยนะคะบวกกับยอมความกดอากาศต่ำค่ะที่อยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ทำให้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยยังคงมีฝนได้เหมือนเดิม
วันนี้ฝนช่วงเช้าค่ะแทบจะไม่เจอเลยแทบจะไม่มีเลยเห็นไหมคะไม่มีฝนเลยค่ะไม่มีเมฆด้วยนะคะ
แต่ บ่ายแก่ๆค่ะประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงคนออกไปตลาดนัดนักเรียนกำลังกลับบ้าน
ช่วงนั้นแหละค่ะฝนมาแล้วในพื้นที่ภาคกลางตรงนี้ค่ะมีฝนในพื้นที่ตรงนี้นะ
แต่ว่าวันนี้ขอเตือนอีกอย่าง อีสานตอนบนฝนชอบมากลางคืนแล้ววันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ
อุดรธานีหนองคายสกลนครช่วงกลางคืนค่ะจะมีฝนเพราะฉะนั้นจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มค่ะ
คลื่นในทะเลอันดามันยังคงต้องเตือนกันนะคะเพราะว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
งดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของทางน้ำก่อนนะคะ
ออกไปดำน้ำอะไรต่างช่วงนี้งดก่อน
แต่อ่าวไทยน่าจะเป็นจุดที่ดีที่ออกไปทำกิจกรรมได้ค่ะ
สภาพอากาศพอมีฝนตกลงมาอุณหภูมิเย็นสบายนอน
ลืมนาฬิกาปลุกไปเลยนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ